ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เตาพร้อมทุกอย่างพร้อมอุปกรณ์พร้อม
นี่เป็นทอดมันปลากาย ของทางฝั่งแม่กุ้งกับน้อง เฟิร์นค่ะ ใช่ อ่าฮะ
ทั้งฝั่งพี่เอกเป็น ไก่หมักซอสบาร์บีคิว
อันนี้คือทำแล้วก็มากินด้วยกันแจมกันเนี่ย

คืออยากจะโชว์ให้ลูกดูด้วยว่าพี่เอกก็ทำเป็น
มาวันนี้พี่เอกจัดเต็มอยากโชว์ฝีมือบ้างซะแล้วนะฮะ
งั้นมาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มจากทอดมันปลากรายก่อนนะครับ
ส่วนผสมก็จะมีเนื้อปลากรายสับละเอียด

มาต่อกันที่ส่วนผสมของไก่หมักซอสบาร์บีคิวนะครับ
ซึ่งมีเพียง สาม อย่างเท่านั้นก็คือ

แล้วก็น้ำมันพืชเท่านั้นเอง

เริ่มต้นคือต้องใส่อันนี้

ท่านผู้ชมครับเราใช้ซอสบาร์บีคิว
ไม่ว่าจะเป็นหมักเนื้อหมักไก่

เดี๋ยวทางโน้นทำงานเลย อะแล้ว เริ่ม ได้ อันนี้หมัก เสร็จแล้ว โอเค

น้ำจิ้มบาร์บีคิว เสร็จยังคะ อ่า อันนั้น

ปลาปลา เทใส่นี่ ปลากราย เทไปหมดเลย

ปากกาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมแล้ว ก็ใส่ไข่สอง

เลยเหรอ ค่ะ จริงๆตีใส่นี้ก่อนก็ได้เพื่อเราจะได้ดูว่าถ้าสมมติเป็นไข่แบบที่มันดิบหรือที่มัน ไข่เละไข่เน่าเนี่ยเราจะได้ทันท่วงทีเพราะเราใส่ไปเลยเนี่ยมันอาจจะ เออเออ เออใช่ถูกต้องนี่ เอออันนี้อันนี้เป็นความคิดที่ดี

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอันไหนมันเสียหรือไม่เสีย

ใส่ใน อ่าอะไรก็ตามแต่ ใช้มือ ใช้มือนวด

เกิดว่าวันนั้นไข่มันเน่าหรือไข่มันเสียเนี่ย

ต้องตีใส่ในภาชนะ อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับอือหือ

ทุกอย่างพี่เอกมือจะเข้าที่สุดจริงๆ

บางที การทำอาหารมันก็ต้องแบบมีความสะอาด กว่า

การ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่คุมอยู่หรือเปล่าเนี่ย

มีอยู่ครั้ง หนึ่งพ่อโดมมาถ่ายรายการที่บ้านอ๋อ

แม่เขานึกว่าเป็น เป็นแม่ของแม่ไง อ่า

มึงจำกูไม่ได้เลย เป็น
พื่อนกันกู เองบุญช่วยแล้วก็แม่ของป้าดมก็ชื่อ เออ

ชื่อสอย ชื่อเดียวกับยาย เออเออเออเออคนจังหวัดชื่อเขาแปลกๆกันไหม มือล่ะมือได้ได้หนู เข้ากันแล้วก็ใส่พริกแกง แล้วมือ
ไหนๆก็ ไหนๆละเดี๋ยว ล้าง มี มี ใส่พริกแกงในนี้ด้วยเหรอ?

ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาไป แช่ตู้เย็น เออ นั่นสิแม่ เหนียว เออมันจะมันจะเหนียว แล้วมัน

ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ใส่อยู่ในนี้ เหรอ ปกติจะ

ถั่วฝักยาวไม่ใช่เหรอ หรือแล้วแต่เราจะ ใส่ อ๋ อ ใช่เขาอยู่ที่แล้วแต่แล้ว แต่เราจะใส่ใคร ชอบอะไรก็ใส่ ค่ะอะ อะไรแม่ค่ะ เอาเอาอะไรอีกไหม ใช่ไหมใส่ถั่วใส่ถั่ว ใส่ เยอะไหม ทอด
ขนาดไหนไฟขนาดไหน ไฟ ไฟ
ตาลน้ำปลานิดนึง เฮ้ยนี่จังหวะมันจะพอดี มากเลยนะท่านผู้ชมครับรวมๆกันอะ

ทำไปเรื่อยๆเราก็ติดเตา
ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งไก่อบซอสของผมก็เช่นกัน

แล้วก็ทางโน้นก็ทำเสร็จพอดี
ทำเสร็จไปดีและอีกอย่าง เราก็ตั้งไฟรอด้วยด้วย นะครับใช่
แต่ว่าพี่ว่านะไฮหนู

ลักษณะมันคล้ายๆกับทำนวดแป้งทำขนมขนมอะไรที่
เขาเคยชินถามว่า ได้ไหม ค่ะ

ก็จริงๆก็ทำให้เราเชื่อได้แหละว่า
ว่าเฟิร์นกับแม่นี่สนิทกันจริงๆ

คือเสื้อผ้าเนี่ยซื้อใส่ด้วยกัน อืม

อ่าเสื้อฉันไปไหนเสื้อฉันไปไหน

เราจะรู้ได้ไงว่าว่าใช้ได้แล้วอะคะ?

ปั้นให้หนาๆหน่อย แล้วก็ ใส่ปาน กลาง มาเรีย แต่ของ พี่อะมันไม่ยุ่งยากอะไร
ของพี่มันแค่ หมัก หมักซอส บาร์บีคิวก็ทอดได้เลย เล็กกว่านี้หน่อยอ่าฮะ
ค่ะ อัน นี้ต้องปรุงรสค่ะพี่เอก เราต้อง เราต้อง แต่โน่นอะ ทอดเสร็จต้องปรุงรส
เขาเรียกอะไรนวดแต่ที่บ้านน่ะใช้ตำแม่ค่ะ
อ๋อเหรอ ไม่โขลกเลยอันนี้เราปล่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับทีเดียวเนาะโอ้โห
ไม่รู้กลิ่นอะไรเป็นกลิ่นอะไรเลยตอนนี้ตีกันแบบ กระจุยกระจายมาก
ของเราก็หอมไม่ได้แพ้ ใช่ฟรุ้งฟริ้งมากเลยอะ ไอ้เฟิร์นไปไหนอะ
เฟิร์นยังอยู่เฟิร์นกำลังมีสมาธิกับการปั้น เดี๋ยวก็บอกว่าปั้นไม่สวย

ของลูกอะอันเบิ่มเทิมเลยอะ ต้องได้ปั้นเล็กก็ อะ
ดูของแม่เราดูของแม่บางๆเนี่ย บางๆจะสุกเร็วไง
ของเฟิร์นอะกินอันเดียวอิ่มอะ ไปล้างมือแล้วนะ
ไอ้ไฮเนี่ยนะสมัยตอนที่วงดนตรีพี่เดินสายอยู่เนี่ย ค่ะ
เป็นหางเครื่องคนเดียวที่พี่เอกพาขึ้นรถด้วย เพราะว่า เหมือนเฟิร์นเงี้ย
เหมือนเพลินเนี่ยมันเป็นคนที่คล่องตัวแล้วแบบ เร็วจะใช้คือมันไม่อึด
ไม่ซึมไม่ซึม ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้อะหนูไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ให้ไปเอาโน่นหน่อยนี่หน่อยโอ้โหแล้ว คล่อง แล้วใช้แล้วที่สำคัญคือ
พี่ใช้ให้ไปทำในสิ่งที่แบบว่าผู้หญิงเขาไม่ทำไม่ได้อะ คือ
ให้ไปจับแมงสาบให้ พี่ มันก็ไปลื้อขอนลื้อไม้ ให้ไป จับแมง สาบ เลย เออใช่ หนูทำได้นั่นน่ะ
เนื้อเลยแบบว่าเสื้อจับพี่เอาไปทำอะไรไหม พี่เอาไปทำเหยื่อตกปลาดุก ค่ะ
แต่พี่ไม่กล้าจับ แต่รู้ไหมพี่เนี่ยเป็นคนที่กลัวแมงสาบและเกลียดแมงสาบมากที่สุด
แต่ในเมื่อเขาใช้อะ จับไปก็ต้องใช้ถูก เออเราก็ต้อง
แล้วเขาเต้นเก่งมาก แล้วก็ภูมิใจมากนะว่าลูกน้องเขาเก่ง
ภูมิใจมากตอนแรกนะวันแรกๆอะ
เปิดวงแรกอะไปเต้นอยู่ริมสุดเพราะตัวเล็กไง ค่ะ
แล้วแล้วพอสามวันเห็นอีนี่บ้าดิเต้นแบบเอาจริงเอาจัง
ยืนข้างหัวหน้า ยืนข้าง ยืนข้างกัน
แล้วเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนหลายหลายอย่างหัวค่ำต้องเต้นโชว์ต้องใส่วิก
อ่า รีวิวรีวิว รีวิว ด้วยและรีวิเพื่ออยากให้คนจำ ได้ว่าเป็น นักร้อง

เต้นนำคนอื่นเขาทั้งหมดอะเขาถึงเต้นเก่งอะ

ของพี่เอกอะได้แล้วนะ ได้แล้วนะ ถ้าได้พี่ว่าเราย้ายเตาไหม
ได้ไหมอะได้ได้ได้แต่ว่าต้องเอาขึ้นจากน้ำมันแล้วนะ ใช่ใช่ใช่

เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูไก่หมักซอสบาร์บีคิวของพี่เอกมา
หน้าตาและสีสันออกมาน่ากินมาก
ถ้าได้เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆนะก็โอ้โห
ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่ามันจะฟินแค่ไหนอะอะ
ส่วนเมนูทอดมันปลากรายของแม่กุ้งก็ไม่น้อยหน้าครับ
เพราะน่ากินไม่แพ้กันเลย
เอาละ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วโอ้โหเสร็จหมด
ที่จะไปทานแล้วเฟิร์นจะไปดูคุณย่าก่อน

ค่ะ ทำขนมครกแล้วก
ใส่น้ำใส่เกลือใส่น้ำกะทิมีแป้งทำขนมครกนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีแป้งสำเร็จรูป

ส่วนผสมของขนมครกสูตรแม่เรียงจะใช้แป้งทำขนมครกแบบสำเร็จรูปนะครับ
ก็จะมีกะทิ เกลือ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ข้าวโพด ต้นหอมซอย แล้วก็เผือกครับ
แม่เรียงบอกนะครับว่าสูตรการทำขนมครกสูตรนี้ง่ายมากๆครับ
โดยเริ่มจากนำแป้งขนมครกสำเร็จรูปเนี่ยมาปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะฮะ
คนให้เข้ากัน แล้วจึงนำน้ำกะทิเนี่ยมาผสมลงในแป้งละลายให้เข้ากันครับ
นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่เองฮะคือต้องใช้มือคน
เพื่อให้แป้งและน้ำกะทิเนี่ยเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน
เวลานำไปหยอดแป้งจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนั่นเองครับ ทีนี้ก่อนนำแป้งขนมครกมาหยอดเนี่ย
ต้องใช้น้ำมันพืชทาบนเบ้าขนมครกซะก่อนนะครับ
จะทำให้ตัวแป้งขนมครกแกะง่ายขึ้น น่าก็มาถึงขั้นตอนการหยอดขนมครกกันแล้วนะครับ
เริ่มจากหยอดตัวแป้งขนมครกก่อน แล้วจึงตามด้วยน้ำกะทิหน้าขนมครกครับ
ซึ่งวิธีการทำน้ำกะทิหน้าขนมครกก็ง่ายนิดเดียวฮะ
เพียงนำกะทิผสมกับน้ำตาล และปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย
คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อย
โรยหน้าด้วยต้นหอมตามด้วยเผือก หรือจะเป็นข้าวโพดก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยฮะท่านท่านท่
เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมครกของสองแม่ว้าวหน้าตาน่ากินทีเดียวเชียว
พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้อมวงชิมกับข้าวแม่กัน